เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นแล้วเห็นจดหมายที่ด้านหลังของดอมใช่ไหมคะ
คือข้อความที่น้องมหกคนนี้เขาเขียนเอาไว้
ก่อนจะตัดสินใจผูกคอตาย
แรกเขาก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วไง
แม่ตั้งใจจะซื้อให้สิ้นเดือนนี้อยู่แล้วนะ
แม่บอกว่าพวกอุปกรณ์การเรียนที่จะส่งเสริมการศึกษาเนี่ย
แม่จัดให้ ใช่ ถูกต้อง ครอบครัว ถ้ามีนะถ้ามีนะ
หรือว่าเดี๋ยวช้าหน่อยแต่ยังไงก็ตามนะ
ถ้าลูกบอกแม่จะใช้เรียนหัวซุกหัวสุนหายทุกบ้าน
หาให้บ้านนี้ก็เหมือนกันไง
เพราะฉะนั้นไม่คิดเลยว่าน้องจะไปยืมเงินเพื่อนมา
แล้วโอนไปจะไปซื้อไอโฟนปรากฏเจอมิจฉาชีพหลอก
ได้เงินน้องไปเกือบสองหมื่นน้องเครียดมากเลยนะ
ผูกคอตายค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบห้าที่ผ่านมานะ
เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราช
แล้วในห้องนอนเจอศพของน้องพลอย
นางสาวอาทิยาอาทิยานะคะอายุสิบเก้าปีน้องน่ะอยู่มหกแล้วนะ
เรียนอยู่ในโรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยแหละค่ะ
แล้วพอมีกระบวนการพอไปเจอศพ
แล้วเมื่อวานนี้นะครอบครัวก็นำร่างของน้องเนี่ย
มาที่วัดด้วยนะคะเพื่อที่จะมาประกอบพิธีตามศาสนา ครับ
เอามาตั้งบำเพ็ญกุศลอันนี้คือจัดที่บ้านค่ะ
จัดงานศพอยู่ที่บ้านแล้วความด้วยความ

ทุกคนพอรู้ข่าวน้องพลอยเสียใจ
ทั้งครูอาจารย์เครือญาติเราได้คุยกับแม่ของน้องพลอย
แม่ก็ยังเสียใจอยู่นะคะคุณแม่บุญเยือน

คุณผู้ชมห้องนี้นี่แหละค่ะ
คือห้องที่น้องพลอยผูกคอเสียชีวิตนะคะเนี่ย
แม่ ยังเก็บทุก อย่างไว้เลย ใช่ แม่เก็บทุกอย่างเอาไว้ทั้งหมด แล้วแม่ก็เล่าให้ฟังว่าแสดงว่า เป็นจุดเกิดเหตุด้วยนะเนี่ย
น้องพลอยเนี่ยเป็นลูกคนโตปกติพลอยเขาอยู่กับคุณตาคุณยาย
ตัวแม่น่ะแม่ไปทำงานเป็นแม่บ้านที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
แม่กับพ่อของน้องพลอยเนี่ยแยกทางกันแล้วแต่ก็ส่งเสียก็ดูแลน้องพลอยตลอดนะ
น้องพลอยเขาไม่ได้มีปัญหาเขาไม่ได้ติดขัดเรื่องอะไรเลย
จริงน้องพลอยเนี่ยเขาเป็นเด็กดีเรียนดีมาตลอดเลยนะ
เขามีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตน้องพลอยเขามาบอก
แม่ หนูอยากเรียนนิติ หนูอยากเรียนกฎหมายครับ
แล้วหนูจะเข้าที่มอให้ได้มหาวิทยาลัยสงขลานครินนะคะ
แม่ก็พร้อมจะสนับสนุนเทคโนโลยีการเรียนการสอนอุปกรณ์ต่างอย่างเต็มที่นะ
เอามาใช้ตอนที่หนูเข้ามหาวิทยาลัยนั่นแหละเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูก็จบมหกแล้ว
แม่ก็เลยบอกว่าพลอยอันไหนจำเป็นกว่ากันลูกอันไหนจำเป็นกว่าเดี๋ยวซื้ออันนั้นก่อนนะ
แล้วทีนี้เนี่ยน้องพลอยก็มาบอกแม่คือมาบอกกับแม่ว่าแม่หนูไปกู้เงินมา
แม่ยังไม่ได้เอกใจอะไรเลยนะตอนนั้นน่ะ แม่ก็แม่คิดว่าจริงถ้าเกิดว่าลูกอยากได้อะไรแม่ก็พร้อมจะซื้อให้นะ
แม่ยังถามลูกเหรอพลอยพอรีบใช้ไหมอะลูกไม่รีบแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามหาวิทยาลัยค่อยซื้อก็ได้
ใหม่สุดคือสิบห้า ทีนี้สิบสามอะเป็นรุ่นนักสองปีแล้วแม่ก็เลยตกลงกับน้องพลอยว่าอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนตุลาคมนี้สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ แม่ไม่คิดหรอกว่าลูกจะมาตัดสินใจแบบนี้ค่ะ
ช็อกมากเลยนะพยายามทบทวนว่าเพราะอะไรอะทำไมลูกถึงคิดสั้น
แล้วแม่ไปเจอจดหมายด้วยไงแม่ก็เห็นว่าหลักฐานอยู่ในแชท
มันมีประโยคนี้ของน้องอยู่อยู่ในจดหมายเดี๋ยวจดหมายเนื้อความยังไง
เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะแล้วแม่ก็เลยมาเปิดดูมือถือของลูก
ปรากฏว่าอ๋อแม่เชื่อเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ลูกเครียด
แม่เคยเห็นข่าวลักษณะแบบนี้มาแล้วแล้วจนไปถามเพื่อนของลูกสองคนนะ
ปรากฏก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อพลอยไปยืมเงินเพื่อนมาสองคน
แล้วพอโอนตังไปให้ฝั่งมิจฉาชีพทั้งหมดที่โอนไปเป็นเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
แล้วมันก็ยังหลอกให้น้องโอนไปให้อีกแต่ไม่ส่งมือถือมาให้สักที
น้องเครียดเพราะว่านี่คือเงินที่ยืมเพื่อนมาด้วยไง
น้องเลยตัดสินใจจบชีวิตค่ะ
ลูกไปกู้ตังค์มาได้บอกว่าลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินของลูกนะ
แม่มีตังค์จะซื้อให้ลูก ลูกอยากได้อะไรแม่จะซื้อให้ขอแค่ลูกตั้งใจเรียน ถ้ายัง
ถ้ายังไม่ยังไม่ซื้อก่อนแม่ขอขอสักสิ้นเดือนนี้นะเดี๋ยวแม่จะซื้อให้
สิ้นเดือนที่จะถึงเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าจะซื้อให้

คุณแม่อยากพูดไปถึงกลุ่มมิจฉาชีพพวกนั้นไหมให้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่มีอะไรจะพูดเลยเพราะว่าโกรธโกรธเขามากที่เขาทำแบบนี้ว่าเขาทำได้ยังไงกับ
กับเด็กที่ ที่กำลัง เป็นอนาคตของของชาติ
นี่ฟังดูรู้เลยฟังดูเข้าใจเลยแม่ก็ให้ความมั่นใจพลอย
แม่ซื้อให้แน่นอน แต่ตัวเด็กก็ไม่อยากรบกวน สิ้นเดือนนะลูก

ถ้าได้มาก็แม่หนูซื้อแล้วนะแม่นี่ไงนี่ไงน้องตั้งใจแบบนี้
เขาก็ไปกู้ตังค์แล้วก็ผ่อนไอโฟนเองอะ คือเท่าที่ฟังดูเนี่ย
น้องเขาก็คิดแล้วคิดอีกนะ
คิดหน้าคิดหลังกว่าจะคิดเรื่องจะซื้อไอโฟนเนี่ย
ไม่ได้เอารุ่นใหม่สุดแล้วก็ไม่ได้อยากใช้เงินแม่ด้วย
สองคนนั้นคือน้องนิวน้องนิวกับน้องเฟิร์น
เขาก็เปิดใจเล่าให้ทีมข่าวฟังคุณผู้ชมว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยสิบห้าตุลาคมวันอาทิตย์ช่วงเที่ยงเที่ยง
พลอยเนี่ยทักแชทไปหาน้องนิวแล้วก็บอกว่า
นิว เราน่าจะโดนหลอกแล้วอะ
แล้วน้องนิวก็บอกอีกว่าพลอยเขาดูมีอาการเครียดมาก
แล้วพลอยยังบอกกับเธอว่า
คง ลาตายเลยแหละ อืม แล้วเนี่ยประโยคต่อไปอะเงินเดี๋ยวบอกแม่คืนให้นะ
เราไม่อยู่จริงคือหมายความว่าเราจะไม่อยู่จริงๆ
โอ้โหแล้วเนี่ยคือบทสนทนาที่น้องนิวคุยกับน้องพลอยครับ ค่ะ
ทีแรกน้องนิวยังคิดอยู่เลยว่าพลอยพูดเล่นหรือเปล่า

หลังจากนั้นบ่ายสามโมงนิวแชท แชทไปหาพลอย
พลอยไม่ตอบแล้วครับคุณผู้ชม มันบอกว่าเครียดค่ะสมมติ ถ้าแบบ ถ้าถ้าถ้าถ้าโดนโกงจริงจะขอตายอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าหนูไม่คิดว่าจะเป็นพูดจริงเพราะแบบปกติก็พูดกันเล่นๆนะคะ หนูก็บอกว่าใจเย็นๆมีทางออก
ซึ่งน้องพลอยนะได้เขียนจดหมายเอาไว้ฉบับหนึ่ง
ด้วยลายมือของน้องพลอยเองค่ะคุณผู้ชม
ข้อความในจดหมายเนี่ยบอกชัดเลยนะ
ว่าให้แม่น่ะใช้หนี้ให้กับเพื่อนทั้งสองคน
เพราะว่าบอกเลยบอกว่าแม่โอนเงินคืนเพื่อนนุ้ย

เพื่อนนุ้ยให้ยืมมีเฟิร์นกับนิว

เนี่ย แล้วในจดหมายอะ คือเขียนเอาไว้บอกว่า
แม่ขอโทษแม่ขอแม่ขอโทษนะนุ้ยโง่เอง
อยากผ่อนโทรศัพท์แต่ไม่ดูให้ไม่ดูให้ดีกว่านี้
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่น่าเชื่อเลย
จ่ายไปตั้ง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ขอโทษจริงรักแม่มาก
แล้วก็เขียนด้วยบอกว่าหลักฐานอยู่ในแชท
ถ้าแม่อยากได้เงินคืนก็พูดถึงเรื่องของการแจ้งความ
เขียนลงท้ายเอาไว้ว่าขอโทษนะแม่
นุ้ยไม่ได้คิดสั้นนะแม่นุ้ยคิดแล้ว

คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญ

เป็นบทสนทนาระหว่างน้องพลอย กับร้านออนไลน์ ค่ะ
มิจฉาชีพ ที่มันหลอกน้องเขาให้โอนแล้วโอนอีกโอนแล้วโอนอีกอืม
ถึงขั้นว่าน้องอ้อนวอนแล้ว

หนูขอเงินคืนได้ไหม หนูไม่เอาแล้วก็ได้เออ

กลายเป็นว่าร้านก็ยังยืนยันอีกว่า คืนได้นะ ครับ

คุณผู้ชม เป็นแชทข้อความที่ตำรวจกู้มาได้จากมือถือน้องพลอยครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านจริงของเขาหรือเปล่า

แชทเนี่ยฝั่งมิจฉาชีพก็หลอกให้น้องพลอยโอนเงินดาวมาก่อน

แล้วก็ให้ระบุรายละเอียดการสั่งซื้อว่าเป็นผู้ผ่อนรายใหม่
เพื่อจะระบุว่านี่แหละเป็นลูกค้าใหม่ของร้าน

โอนเงินไปแล้วส่งสลิปพร้อมที่อยู่จัดส่งสินค้า
ถามย้ำไปทางร้านหลายครั้งว่าหนูทำถูกขั้นตอนใช่ไหมคะ
ทางร้านก็ยืนยันว่า ทำถูกขั้นตอน
พอทำถูกต้องปุ๊บ น้องก็ต้องได้มือถือแล้ว
แต่ปรากฏว่าพอโอนเงินไปให้หลายรอบก็ยังไม่ได้เลย
น้องพลอยก็เลยแชทถามทางร้านว่า
เออหนูทำผิดขั้นตอนตรงไหนหรือเปล่าคะ

เอออย่าโกงหนูนะหนูอยากผ่อนร้านพี่จริง
ทางร้านก็ยังยืนยันว่าไม่โกงค่ะลูกค้า
ตุลาคมครับพลอยโอนเงินยอดที่สามเข้าไป
ทางร้านก็แจ้งว่าได้รับเอกสารเรียบร้อย
กำลังนำสินค้าจากสต๊อกเนี่ยส่งไปให้
แต่ต้องโอนเพิ่มนะ
อีก สามพัน ครับต้องโอนเพิ่มเป็นค่าประกันสินค้า
น้องพลอยก็ขอความเห็นใจกับทางร้านว่า
คือลึกแล้วน้องเขาน่าจะพอรู้แล้วล่ะว่าคงโดนหลอกโดนโกง
ก็เลยอ้อนวอนว่าพี่คะแต่หนูไม่มีเงินแล้วอะ
หนูให้พี่ไปหมดแล้ว เห็นใจหนูเถอะนะคะ
พี่โอนกลับมาก่อนได้ไหมหนูไม่มีทางอื่นแล้ว
แต่ฝั่งนั้นน่ะพยายามหวานล้อมอีกว่า
ถ้าจ่ายค่าประกันก็ไม่มีค่าอะไรต้องจ่ายแล้วนะ
เนี่ยค่าสุดท้ายแล้วค่าประกันสินค้า สามพัน บาทเนี่ย
ฝั่งน้องพลอยก็ยืนยันว่าหนูหมดแล้วจริงๆพี่

มิจฉาชีพยังอ้างอีกว่าอะ
ถ้าไม่ผ่อนแล้วถ้าไม่ไอไม่เอาแล้วเนี่ย
ต้องจ่ายค่ายกเลิกอีก สองพัน บาท

เพราะทางร้านเนี่ยดำเนินการเรื่องเอกสารไปหมดแล้ว

หกพันห้าร้อยละต้องจ่ายค่ายกเลิกอีกสองพัน

น้องพลอยก็ขู่ด้วยนะ
ขู่ว่าเดี๋ยวหนูจะแจ้งความนะ
แต่ฝั่งร้านนั้นน่ะที่เป็นมิจฉาชีพยังตื้อบอก

ถ้าโอนเงินประกันมาให้เดี๋ยวได้คืนแน่นอน
เงินค่ายกเลิกมาให้เดี๋ยวได้เงินคืนแน่นอน

ครั้งที่สี่โอนไปอีกสองพัน
แล้วก็บอกเลขบัญชีของตัวเองเนี่ยให้ร้านเนี่ยโอนเงินคืนมา
เพราะว่าร้านบอกไว้นี่สองพันบาทค่ายกเลิก

ไม่เกินสิบห้านาทีเดี๋ยวจะโอนกลับมาให้

อย่าให้มันผ่านหูไปนะ อย่าให้มันผ่านหูไปนะอืม
วันหนึ่งถ้าเราไปตกอยู่ในสถานการณ์นี้
ขอให้เอ๊ะว่าดอมเคยเล่า

นี่แหละวิธีการของเขาคือเขาพยายามจะให้เราอะ
ตังไปให้เขาอีกแล้วก็หลอกเราว่า
เดี๋ยวไอ้ที่เราโอนมาทั้งหมดเดี๋ยวจะคืนให้นะ
ครับ สุดท้ายไม่คืนไงแล้วบล็อกด้วยเมื่อกี้

จึงนำมาซึ่งเหตุเศร้าสลดนี้ก็คือครอบครัวไปพบว่าน้องตัดสินใจจบชีวิตแล้วครับ
ทางด้านคดีเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านคดี ตำรวจสภเกาะทวดนครศรีธรรมราชขยาย
ผลตรวจสอบบัญชีที่รับโอนเงินที่ชื่อดอกแก้วแก้วเจิม

บัญชีม้าแล้วทีนี้ตำรวจสั่งอายัดบัญชีเอาไว้แล้วด้วยนะนี่นี่นี่
ชื่อเจ้าของบัญชีต้องอธิบายให้ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไง
หรือว่าฉันไม่รู้เรื่องฉันไปเปิดบัญชีให้เขาเฉยก็ต้องตอบให้ได้
แล้วก็ตรวจสอบไปยังชื่อเจ้าของบัญชีตามบัตรประชาชนเลยอยู่ที่ชัยภูมิคนนี้
คนนี้น่ะถามเขาหน่อยซิ เอ๊ะคุณดอกแก้วคุณเคยเปิดบัญชีธนาคารนี้ไหม
ธนาคารที่เขาโอนมาเนี่ยเออไม่เคยเลย ธนาคารเนี้ยน่าจะมีคนเอาบัตรประชาชนของฉันเนี่ยอืม
ไปเปิดบัญชีม้าทีนี้เธอก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นฉันก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ
จู่เอาชื่อฉันไปเปิดบัญชีแล้วตอนนี้ก็เข้าใจว่าฉันอยู่ในขบวนการ
ทีนี้นางสาวดอกแก้วก็เลยไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.คอนสารที่ชัยภูมิเอาไว้นะคะ อืม
เอาล่ะบัญชีม้าแล้วร้านอะ
เออฮาน่าช็อปโมบาย เออร้านมีไหมมีหน้าร้านมีอะไรนี่
คือที่เราเห็นมีแต่เพจใช่ไหมแล้วเพจก็ลงรูปแบบนี้ไว้เป็นเหมือนหน้าร้านอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ก็ปรากฏว่าชื่อร้านฮันน่าช็อปอะ มันเป็น โดนตัดต่อมาคุณผู้ชมฮะ
คือตำรวจไปตรวจสอบตามที่อยู่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไม่มีร้านนี้
ที่อยู่ที่มิจฉาชีพอ้างเนี่ยมันเป็นบ้านคน
และภาพที่มิจฉาชีพส่งหน้าร้านไปให้น้องพลอยดูเป็นภาพตัดต่อ
คือเอารูปร้านขายมือถือที่นครสวรรค์มาตัดต่อเปลี่ยนชื่อร้าน
คือเอาร้าน Family Phone มาที่นครสวรรค์อันนี้ร้านเขามีตัวตนอยู่จริงไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะอ่าใช่ใช่
แต่กลายเป็นว่าในเฟซบุ๊กอะเอามาตัดต่อแล้วใส่ป้ายใหม่เลย
กลายเป็นภาพทางขวามือแล้วบอกว่าอยู่แม่สายถูกป่ะ
แล้วร้านจริงร้านแฟมิลี่โฟนนครสวรรค์ก็โพสต์เตือนลงในเพจเลย
ให้ทุกคนระวังกันด้วยเพราะตอนนี้มีคนโทรไปหาที่ร้าน
นี่แหละคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่เป็นภัยใกล้ตัว
แล้วนำมาซึ่งหนึ่งชีวิตที่ศูนย์ไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะดูข่าวแล้วอย่าให้มันผ่านไป
ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวนะครับ
นิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหมคุณผู้ชมคือมันมีอีกประเด็นนึง
เรื่องระหว่างคนเป็นพ่อแม่กับลูกเนี่ย ให้พี่เบิร์ตแนะนำหน่อยดีกว่า อืม
สมมุติลูกอยากได้ของเราจะมีวิธีคุยกับเขายังไง
ก็เป็นการสอนเขาด้วยแต่ก็แล้วก็เรื่องแบบนี้ต้องเตือนนะครับ
ว่าจะไปผ่อนอะไรสมมุติหนูมีตังค์ของหนูเองจริง

มาถามพ่อแม่ก่อนว่าไอ้ร้านนี้มันน่าเชื่อถือไหม
วิธีการพูดคุยแบบนี้นะมันน่าเชื่อถือไหม ครับ

ใช่ ใช่ เด็กเดี๋ยวนี้มีแอป มีแอปปั๊บซื้อเองโอนเองสั่งเองอะไรเรียบร้อย
แล้วบางทีไปเจอไอ้สินค้าใหญ่แบบนี้นะครับ
ยังไงก็ฝากผู้ปกครองดูแลด้วย